จับตัวได้นำตัวมาสอนอเพชรเกษม

คงจะได้ดูการสดของผู้สื่อข่าว

ตอนที่นำตัวไปที่สอนอเพชรเกษม

ก็คือเราจะได้รู้มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
เราจะได้รู้พฤติการการก่อเหตุของหัวหน้ารอปภคนนี้
มันชัดเจนมากขึ้นจากการสอบปากคำของตำรวจ
ไปดูกันนะคะวันนี้ที่สอนอเพชรเกษมสื่อมวลชนเยอะมาก

ตำรวจสนเพชรเกษมบอกว่าวันนี้
นายมนตรีใหญ่กระโทกผู้ต้องหาเครียดน้อยลง
แต่เขายังอ่อนเพลียจากการถูกควบคุมตัวมาจากพื้นที่จังหวัดสะแก้ว
ตอนเช้าตำรวจเข้าไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ตรวจ ดี เอ็น เอ ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ตอนบ่ายเอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
ถึงเหตุการณ์และมูลเหตุจูงใจ
ทีนี้ค่ะนายมนตรีเปิดเผยด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเลย

ขาเคล็ดปวดขาข้อเท้าบวม
นายมนตรียอมรับแบบนี้คุณผู้ชม
เขาใช้คำนี้นะคะอดใจไม่ไหว

ในห้องช่วงที่เกิดเหตุไม่ได้มีการสวมกุญแจมือผู้เสียหาย
เพียงแต่ขู่ว่าจะใส่กุญแจมือ
หลังจากนั้นก็คือลงมือนะคะล่วงละเมิดทางเพศจนสำเร็จความไคร่
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษสังคม
อยากจะขอโทษผู้เสียหาย อยากจะขอโทษทุกคน

วันนั้นเราดื่มไหมครับ
ก็อยากจะขอโทษสังคมนะครับ

ห่วงครับ ครับผม
อยากจะบอกอะไรคุณแม่ไหมคะ ครับบอกรักคุณแม่ครับ

มาขอโทษอะไรเอาตอนนี้คะ
มาบอกรักคุณแม่อะไรเอาตอนนี้ค่ะ
ถ้ารักคุณแม่จริงก็ต้องไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีค่ะ

ใช้คำนี้ใช้คำว่าอดใจไม่ไหวดูสิคะ

ใช่ค่ะและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกอะค่ะ
แล้วคุณคือสิ่งที่คุณก่อเหตุไปเนี่ย
มันทำลายชีวิตของคนสองคนที่คุณเคยก่อเหตุ

ผู้หญิงที่เขาโดนล่วงละเมิดทางเพศโดนข่มขืนแบบนี้

คือคุณก็พูดได้ใช่ไหม

ทีนี้คุณผู้ชมมาดูรายละเอียดของคดีกันนิดนึงนะคะ
คือหลังจากตำรวจนำตัวในมนตรี
มาถึงสอนอเพชรเกษมเมื่อคืน

สองครับสอบปากคำตั้งแต่เมื่อคืนนะคะอืม

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานมาสอบปากคำเอง
ใช้เวลาสอบปากคำอยู่เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
มนตรีสารภาพว่าลงมือกระทำชำราวเหยื่อจริง
มีเพียงเหยื่อรายนี้รายเดียวเท่านั้น

แต่ต้องตรวจอย่างละเอียดว่าเป็นสารเสพติดชนิดไหน
แต่ให้การที่สพวังน้ำเย็นไว้ว่า

สาเหตุที่หนีไปสะแก้วอ้างว่าไปตั้งหลัก
ไม่มีใครให้การช่วยเหลือในการหลบหนี

ผู้ต้องหาก็รับสารภาพหมด ก็เดี๋ยวตรวจส่งตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ท่าทีผู้ต้องหาเขาเป็นยังไงบ้างคะมีอาการเครียดหรือยังไงบ้าง ก็ผู้
เสพสารเสพติดด้วยไหมคะ ใครนะฮะ
ครับ ประเทศไหนครับ ก็เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวน
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนนะคะ
ตำรวจก็นำตัวในมนตรีออกมาจากห้องประชุมชั้นสอง
นำเข้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาที่อยู่ด้านล่าง
ระหว่างทางเขาก็พูดขอโทษอีกแล้วนะคะ
ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ยอมรับผิดนะครับ ครับยอมรับผิดและขอโทษนะครับ ครับ ไม่มีครับ แอบชอบเขามานานแล้วเหรอ พี่พกกุญแจมือกับมีดมาทำงานทำไมอะคะ พี่ลูก ระวังนะครับ ขอทางนะครับ
ครับ พูดอะไรเหยื่อครับขอโทษเหยื่อครับพี่ ขอโทษครับ ไม่ได้ฝากบอกขอโทษทางญาติเหยื่อครับ พี่วางแผนมาก่อนไหม คิดมาก่อนไหมก่อนทำอะ ยอมรับผิดนะครับยอมรับผิด
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
ตอบแทนใจหลายคนกับสิ่งที่ในมนตรีขอโทษ
คุณผู้ชมส่งมาเยอะเลย ไม่ให้อภัยอะ
ไม่อยากจะให้อภัยเลยจริงกับพฤติกรรมแบบนี้
ทีนี้ค่ะตอนที่นำตัวผ่านห้องรับแจ้งความ ครับ
มนตรีเนี่ยค่ะก็คือมีคนนึงคาดว่าเป็นญาติของผู้เสียหายเนี่ย
นะคะเขามาเฝ้าสังเกตการณ์เขาโมโหเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะเข้าไปทำร้าย
ด้วยความโมโหด้วยความโกรธด้วยความเจ็บแค้น
แต่เจ้าหน้าที่ก็กันออกไปอะค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยที่ผู้นั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
จะมีการส่งตัวฝักขังสารอาญาธนบุรีช่วงเช้าพรุ่งนี้ค่ะ

ก็ไม่แน่ใจว่าผู้ต้องหาใช้สิทธิ์ไม่ทำแผน
หรือว่าเรื่องของการตัดสินใจพิจารณา
ก็เลยไม่ได้ไปทำแผนวันนี้พรุ่งนี้จะฝากขังเลย
วันนี้มีพี่ชายของนายมนตรีมาเยี่ยมนะฮะ

พี่ชายชื่อในยุทธ์นะครับมาติดต่อขอเข้าเยี่ยมน้องชายนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ย พี่ชายเนี่ยนักข่าวก็ไปถามว่าเออตกลงได้คุยอะไรยังไงกันบ้าง
ในยุทธ์นี่บอกว่า คือแน่นอนว่าจะไม่ขอยื่นประกันตัวน้องชายนะ
แต่ที่ได้คุยกันเนี่ย น้องชายได้ฝากขอโทษไปยังผู้เสียหายด้วย
ขอโทษไปยังบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ทำงานด้วย

พี่เหมือนกันว่าเสพยาเสพติดชนิดไหน ทีนี้ไอ้ประเด็น
ตัวเขาเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่ได้ถามเรื่องนี้มากนัก แต่ถ้าจะถามเรื่องนิสัยใจคอของนายม
อันนี้พี่เขาบอกนะ แต่ถ้าเกิดตอนไหนไปเสพยาเสพติดเนี่ยอันนี้ อาจจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้
คือประมาณว่าถ้าน้องไม่ได้เสพยาเสพติดก็จะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้
แล้วพี่ชายบอกว่าปกติน้องชายผมเนี่ยนายมนตรีเนี่ยเป็นคนดีมาก
เป็นคนกระตันอยู่ เป็นคนที่รักแม่มาก
ขนาดคลิปโป๊คลิปลามกอนาจารย์เนี่ยนายมนตรีน้องชายผมยังไม่เคยดูเลยนะ
ยาครับเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องการทางเพศอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเป็นยาเขาออกไปอย่างนั้นเขาไม่เคยดูชิปโป๊หนังโป๊เลย นะครับเท่าที่รู้
เขาเป็นคนที่กระตันยูต่อแม่มากมากนะครับแต่เขาก็ไม่ใช่คนดีหรอก

เราก็เสียใจนะครับทางครอบครัวก็เสียใจเพื่อนฝูงก็เสียใจ
ทุกคนส่งกำลังใจ แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
พี่ชายของผู้ต้องหา บอกน้องเป็นคนกตัญญูรักแม่มากเป็นคนดีมากเลยนะ คลิปโป๊คลิปลามกอนาจารไม่เคยดูเลยนะคุณเขมสอน โห พี่ยุทธไม่ควรจะให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้เลยค่ะพูดตรงๆไม่ควรจะตอบแบบนี้เลยค่ะ
สิ่งที่เขาโทษเนี่ยเขาไม่ได้โทษน้องเขาเลยนะเขาโทษอย่างเดียวคือโทษยาเสพติด
นี่ทำไปเพราะยาเสพติดแท้ แต่น้องคุณอะเคยข่มขืนเด็กมาแล้ว และนี่มาข่มขืนหญิงสาวที่อยู่ในคอนโดที่ตัวเองทำงานอยู่เป็นรป ภ หลังจากนั้นนะครับ คือในยุทธ โถพี่ยุทธ อืม ค่ะ อ่า
พี่ชายนายมนตรีบอกว่า ตอนที่ปิดล้อมจับกลุ่มที่ว่าหนีไปสะแก้วอะ
ถึงขั้นต้องแบบไปปิดป่าเพื่อตามตัวเนี่ยน้องชายเขาไม่เคยยิงต่อสู้
ไม่เคยยิงอะไรใส่เจ้าหน้าที่นะความจริงน้องชายผมเนี่ย
อยากจะมอบตัวตั้งแต่วันแรกด้วยซ้ำ ตอนที่ไปที่สะแก้วแล้วตำรวจตามมา
แต่โอ้โหตอนนั้นมันตกใจ ตกใจคุณเขียนมาสอน
บอกน้องชายเขาตกใจเห็นตำรวจมาเยอะเหลือเกินก็เลยกลัว
ก็เลยหนีเข้าป่าไปก่อนเพื่อจะตั้งตัว
หลังจากนั้นก็ตั้งหลักตั้งตัวแล้วก็ถึงออกมามอบตัว
และขอยืนยันว่าตอนที่มาที่สะแก้วไม่มีญาติคนไหนช่วยเหลือเรื่องการหลบหนี
การจับกลุ่ม นะ ส่วนรายละเอียดการก่อเหตุในห้องเนี่ย
ไปทำเขาแบบไหนอะไรยังไงไปมีพฤติกรรมข่มขู่
แล้วก็ไปข่มขืนเขายังไงบ้างเนี่ย
นายมนตรีน้องชายเขาบอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แต่เอาเป็นว่านายยุทธ์เขาบอกว่าทางผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
อยากจะติดต่อไปยังผู้เสียหายเหลือเกิน
ผมอยากจะเยียวยาเพราะว่าเห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อืมอ้าวก็ฟังแล้วก็เนาะ ค่ะ
มาดูการสอบปากคำในมนตรีผู้ต้องหาก็แล้วกัน
ครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรถึงพี่ยุทธ์พี่ของผู้ต้องหาดีอะอืม
มนตรีรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ

เนื่องจากว่าตำรวจรู้เรื่องและเพื่อนรู้เรื่องและกลัวความผิด
หนีดีกว่าไปตั้งหลักที่บ้านเกิดที่สะแก้ว

เส้นทางการหลบหนีนายมนตรีบอกว่ากระโดดออกจากรั้วกำแพงด้านหลังของคอนโดที่เกิดเหตุค่ะ
นี่ไง เวลาประมาณตีสองครึ่งได้
จากนั้นทำยังไงต่อเดินเดินไปหน้าปากซอย
ขึ้นแท็กซี่เพื่อออกจากคอนโดตรงนั้นไป

แล้วก็ไปที่ขนส่งผู้โดยสารเอกมัยค่ะ
ขึ้นรถไปฉะเชิงเศร้า
แล้วก็นั่งรถตู้มุ่งหน้าไปอำเภอสนามชายเขตที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ช่วงหลบหนีไปที่ฉะเชิงเซาเนี่ยค่ะไปกดเงินสด
แล้วเป็นจังหวะที่พี่สาวมาทำธุระที่ฉะเชิงเซาพอดี
ขอติดรถพี่สาวกลับไปบ้านเกิดอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
หลังจากนั้นไปดื่มกับเพื่อน

ขนำในสวนลำไยใกล้บ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์รอบหมู่บ้านนะคะ

ไปซื้อข่าวไปซื้อของไปซื้อเบียร์มาดื่ม

ตำรวจรู้แล้วตำรวจตามตัวอยู่
เห็นข่าวแล้วพี่สาวส่งลิงก์ข่าวให้ดู

ทีนี้ก็หลบหนีไปที่ป่าหลังบ้าน

มนตรีบอกว่าบังเอิญมากเลยอะ
หนีไปฉะเชิงเซาแล้วบังเอิญพี่สาวไปทำธุระที่นั่นพอดี
เมื่อกี้พี่ยุทธ์เขาก็บอกไม่ไม่มีใครช่วยเลยนะ

ฟังแล้วพี่สาวยังไงคะบังเอิญไปทำธุระพอดี

แต่พี่สาวส่งลิงก์ข่าวให้ดูด้วย
ว่านี่เป็นข่าวแล้วนะตำรวจรู้แล้วนะตำรวจตามตัวแล้วนะตัวเองเลยหนีเข้าป่า พี่สาวควรจะรีบแจ้งตำรวจตั้งแต่ต้นเลยจริงๆแล้วอะ อาจจะอาจจะส่งไปถามก็ได้ อาจจะส่งไปถามน้องว่าเอ้ยมีข่าวอย่างนี้ได้ยังไง อืม ก็ไม่แน่ใจเนาะก็อย่าง เงี้ยอะทีเนี้ยสาเหตุที่ไปดื่มเบียร์กับเพื่อนที่ขนำในสวนลำไย ก็เพื่อนสามคนอะนะเขา ครับ
บอกว่าตอนนั้นก็แม่ก็เกลี้ยกล่อมแล้วแหละว่าให้มอบตัวแต่เขาก็หนี ช่วงที่หลบหนีคืนวันที่สี่มกราคมก็คือนอนขนำนะคะในสวนลำไยใกล้บ้านคืนวันที่ห้ามกราคมไปนอนบนดอย นายมนตรีเขาชำนาญเส้นทางบนเขาอะค่ะคุณผู้ชมเขาหลังบ้านอะเขาเชี่ยวชาญเขาเคยเป็นพรานป่าด้วยนะ เขาบอกว่าเขาสามารถเอาชีวิตรอดใช้ชีวิครับ อืม ตในป่าได้ด้วยนะ มีความถนัดการใช้มีดการใช้อาวุธมีคมเพื่อป้องกันตัวจากสัตว์เป็นอย่างดี ทีนี้ค่ะคำถามที่ว่าทำไมไม่ทำ ครับ

รปภบอกว่าเขาทำงานดีมากเลย ดีจนได้ขยับขึ้นเป็นหัวหน้าใช่ไหม ตอนแต่คุณผู้ชมดูดูอันนี้ก่อน เขาเคยทะเลาะกับไรเดอร์บริษัทหนึ่ง ถูกต้องฮะ ได้เลื่อนขั้นเลย อ่าครับ
เดือนตุลาคมปีที่แล้วนี่คือกล้องวงจรปิดที่ป้อมรอปภคอนโดค่ะ
เขาทำงานดีมากเลยแต่เขาทะเลาะกับรายเดอร์เถียงกับรายเดอร์
ทำร้ายร่างกายรายเดอร์ คือดันเข้าไปในป้อมอะ อืม
ส่วนกล้องอีกมุมหนึ่งที่อยู่ในป้อมก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเนี่ยเนี่ย
นี่ไม่ยั้งล็อกคอไม่ยั้ง ไม่ยั้งรอปภคนอื่นนิ่งเลย โอ้โหนี่
ไม่ทำอะไรไม่กล้าทำอะไรคนเห็นเหตุการณ์ไม่ช่วยไม่ห้าม
รุ่นชายกลุ่มนึงเป็นสักสิบคนได้วิ่งกรูเข้ามาทำร้ายในมนตรี
เหมือนกับจะเอาคืนที่ไปทำร้ายรายเดอร์
รอปภและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในอาคารก็ออกมาห้ามค่ะ
อันนี้คือตุลาคมปีที่แล้ว ครับ
ทางบริษัทรักษาความปลอดภัยบอกว่าก็เขาเป็นคนทำงานดีมาก
ทำงานเก่งก็ขยับมาเป็นหัวหน้า
แต่เนี่ยมันก็มีพฤติกรรมลักษณะประมาณนี้
เคยก่อเหตุอยู่นี่นะฮะ

ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเหลือเกิน